สาวสวนแตงนะฮะมาช่วยชาวไร่ข้าวโพดเขาคือบอกว่าโอ้โหตอนนี้มันเยอะแล้วก็มันขายไม่ทันนะครับ
เอาไปดูเธอไลฟ์หน่อยว่าช่วยยังไงถึงขายได้ฮะ โลละสี่บาทจ้ะ
สีบาท ดอกสวย บอกตรงๆว่าดอกสวย
ดอกงามดอกใหญ่ แต่หากคนงานมาเก็บเองนะคะ
เจ้าของสวนเขาก็แย่แล้วเพราะว่าผลกระทบมันเป็นแบบภัยธรรมชาติ
จะได้ตุ่มได้ตังค์สักน้อยอะพายุมันก็มาเมื่อคืน
ซัดกันหนำเลยนะเพื่อนๆ เจ้าของเขาก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วก็ต้องขายไปเลยสี่บาท
ใครอยากได้ก็ตะกิ๊บทักมาให้เบอร์โทรไปแล้ว
เป็นเบอร์เจ้าของสวน เจ้าของไร่เนี่ย เป็นเป็นบริเวณเป็นมุมกว้างนะคะ
เอ่อคร่าวๆแล้วตรงนี้ก็รวมหลายเจ้าอะค่ะ
เป็นรอยกันไล่นะคะ ตรงนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ฟักใหญ่ น่ารัก
สี่บาท จริงใจดีอะ ใช่ นี่แหละผมว่าไอ้ความ

มันทำให้คนสนใจ นางสาววิรัชยาพรหรือว่ารู้จักกันในนามเจ้าของ เฟซบุ๊ก ใช่

จำได้ไหมเธอโด่งดังมาจากการไลฟ์ขายแตงโม
แล้วเธอก็ยังไปไลฟ์นะครับขายชาวช่วยชาวไร่ชาวสวนเนี่ย
พืชผลทางการเกษตรเยอะแยะมากมายเลย
ล่าสุดครับเธอออกมาถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊คหรือว่าไลฟ์เนี่ยนะครับ
เชิญชวนให้คนมาช่วยซื้อข้าวโพดหวานของเกษตรกร
ในตะบนวังทองอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับ
กิโลกรัมละสี่บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม
คือ ชาวไร่เขาบอกว่าให้พอค่าปุ๋ยเถอะค่าคนงานเถอะนะฮะขอคืนบ้าง
คือช่วงที่ผ่านมานะฮะอย่างที่เราก็รายงานข่าวกันทุกวัน
บอกว่ามันมีพายุฤดูร้อนนะครับคุณผู้ชมครับ
ข้าวโพดมันล้มระเนละนาดนะครับลมแรงนะฮะแล้วมีน้ำท่วมขังด้วย
ถ้าทิ้งเอาไว้น่ะเหรอข้าวโพดมันตายครับมันเน่านะฮะ

เกษตรกรจึงต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตออกมาขายโดยเร็วครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมอย่างที่ผมบอก
คนเราเนี่ยก่อนจะขายของให้ได้มันต้องขายตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ
เธอไลฟ์นะไม่ทันข้ามวันโอ้โหออเดอร์ถล่มทลายไปจ้ะพระคุณเอ้ยนะฮะ
คือถ้าเป็นโทรศัพท์สมัยก่อนเปรียบเทียบกันก็คือสายไหม้
แต่สมัยนี้เขาบอกว่าโทรศัพท์ก็รับไม่ทัน

เธอก็เลยบอกว่ามันยังไม่หมดหรอกนะ
ข้าวโพดหวานที่เห็นสุดลูกหูลูกตานู้นมีเป็นร้อยไร่
เธอจึงแนะนำบอกว่าอยากช่วยเหลือกเกษตรกรนะอีกทางหนึ่งนะ
เพราะว่าถ้าเฟสเธอเธอตอบไม่ทันเพจเธอเธอตอบไม่ทันนะ
ไปติดต่อที่ไร่ข้าวโพดเขาโดยตรงเลย
มันจะตรงกว่าและเร็วกว่าเดี๋ยวมันจะเน่าซะ

ดีจังเลยเนาะ เออ อืม